คุณผู้ชมคะเรื่องหนึ่งที่เราเล่าข่าวเมื่อวานแล้วเราก็ยังบ่นอยู่เลยว่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะเขายิงกันในงานบายศรีสู่ขวัญทหารใหม่แล้ว
เออ แล้ววันนี้มันมีความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ยิงอะคนเจ็บสามแล้วในจำนวนสามคนอะ
เสียชีวิตไปหนึ่งทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวได้ภาพเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่
วัยรุ่นแก๊งต่างหมู่บ้านเนี่ยนะมาแล้วมาก่อเหตุสาดกระสุนกันค่ะ
ไม่น่าว่าคุณผู้ชมแก๊งล่องแก๊ง

บร้อยเลยนี่นั่นน่ะไอ้ครับ

เขาเอามือถือมาถ่ายไว้นะ
ทั้งสองมุมเลยคือจากในงานถ่ายออกไป
เห็นหน้าบ้านมีรถแห่จอดอยู่ใช่ไหม

ซึ่งสิ่งที่เห็นจะเห็นความแตกตื่น

และสิ่งที่ได้ยินคือเสียงปั้งปั้งปั้ง

แล้วโอ้ยนี่เมื่อกี้ที่มีคนถามไงแบบ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มวันพุธ

ที่บ้านโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
บ้านงานนี้เขาจัดเป็นพิธีบายสีสู่ขวัญ

ทหารใหม่เนี่ยคือนายอลงกรอายุยี่สิบเอ็ดปีลูกชายบ้านนี้นี่แหละค่ะ
แต่พอมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมา
เขามีรถแห่กันตอนประมาณสามทุ่มใช่ไหมแล้วก็เต้นเต้นกัน
ปรากฏว่าเกิดการยิงกัน

แล้วหนึ่งในนั้นเสียชีวิต
คนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เป็นแขกที่มาร่วมงานนั่นแหละ
เป็นคุณพ่อวัยห้าสิบหกปีนายประจวบค่ะ
จากการคุยกันกับลูกชายของนายประจวบ

ครอบครัวผมมากันสามคนนะ

ตอนนั้นก็กำลังสนุกสนานกันอยู่เลย
นี่นี่อันนี้คือลูกของผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่าผมก็เต้นกันอยู่หน้างานอยู่ตรงรถแห่นี่แหละ
แล้วจู่มันมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์มา
จอดหน้าบ้านหลังจากนั้นน่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะยิงปืนเข้าไปในบ้าน
ยิงเป็นชุดหลายสิบนัดยิงประมาณสักห้านาทีแบบรัว

ใช่ค่ะทีนี้พ่อประจวบเนี่ยที่อยู่ในงาน
เข้าใจว่าลูกตัวเองไปมีเรื่องกับวัยรุ่นหรือเปล่า

จังหวะที่พ่อออกมาดูนั่นแหละ
พ่อโดนลูกหลงโดนลูกปืนเข้า
แล้วพ่อก็ไปเสียชีวิตในโรงพยาบาล
นี่ถามลูกของคนตายนะว่ารู้ไหม
ไอ้งานใบสีสุขวัญทหารใหม่แล้วมันมีการยิงกัน

เขาบอกว่ามาจากคนกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหากันในงาน
มีปัญหากันตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุด้วยซ้ำ
ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใครผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องอะไร
แต่ทีนี้ด้วยความที่ข้างหน้างานมันชุนละมุนมาก
ก็ไม่ได้ดูหน้าดูตาของไอ้ฝั่งต่างหมู่บ้านที่มาก่อเหตุว่าคือใคร
รู้แค่ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นกลุ่มใหญ่
รถมากี่คันยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย
นี่ค่ะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ตอนที่ฝั่งต่างหมู่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคุณผู้ชม
เห็นไหมคือเขาจะค่อยทยอยมานะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมุมกล้องนี้ภาพตรงนี้เนี่ยเห็นสามคัน
จริงเขาไม่ได้มามากเขาไม่ได้มาแค่สามคันนะ

มุมนี้เห็นมาเจ็ดคัน นี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กันมา โอ้โห
แต่ฝั่งครอบครัวของคนตายเนี่ยเขาบอกว่าผมยืนยันเลยนะ
ผมไม่เคยรู้จักวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มากันแล้วก็มาก่อเหตุเลย
ผมอยากให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ส่วนที่ให้ที่นอนอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนเจ็บ
ที่โดนยิงเข้าที่บริเวณก้นด้านขวา
แต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่าอะไรเขาเอาโทรศัพท์มือถือ

แล้วตอนมันยิงมานี่คือขนาดโดนโทรศัพท์มือถือแล้วนะ
ก็ยังแบบมีกระสุนมาโดนเจาะตรงก้นแต่ไม่เป็นอะไรมากอะค่ะครับ
ทีนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุตำรวจตามมารวบตัว

เมื่อกี้ที่เราให้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดมอเตอร์ไซค์

แต่ตอนนี้จับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ห้าคนแล้วนะ
แล้วก็มีปืนของกลางสี่กระบอกมีเครื่องกระสุนปืนด้วย
แล้วอย่างที่บอกค่ะเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่มาร่วมงานแล้วมาเต้น

ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นฝั่งบ้านโนนรัง
ที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน

คุณผู้ชมดูหน้าจอนี่คือของกลางที่ตำรวจจับกุมได้ที่รวบมาได้
โอ้โหนี่พกติดตัวไปไหนมาไหนแบบนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วห้าคนที่จับกลุ่มมาได้

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เดี๋ยวต้องตามตัวมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนนะคะ